คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อเรื่องคดีความกันนะคะก็กับกรณีที่นางเอกสาวคุณแมทพิรณี
ก็เตรียมฟ้อง ชาวเกลียนคีย์บอร์ดที่ไปเม้นต่อว่าเธอ
ซึ่งนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะก็มีความเคลื่อนไหวกันตลอดค่ะ
ล่าสุดนะคะตัวเธอเองนำภาพแชทที่มีหลายคนเข้ามาขอโทษ
ซึ่งต้องบอกว่าคู่กรณีของคุณแมทเนี่ยมีหลากหลายอาชีพมากคุณผู้ชม
ทั้งนักเรียนนักศึกษาพนักงานเอกชนแม้แต่เมียสับปะเหลอคนนี้นะคะ
บางรายเนี่ยค่ะอย่างกรณีเมียสับปะเลอเนี่ยเขียนมาบอกเลยนะคะบอกว่า
ได้รับหมายสารจากแมทแล้วสารภาพตรงเลยนะคะ
ไม่มีเงินล้านมาจ่ายให้ขอความกรุณาอย่าฟ้องเลยค่ะ
ซึ่งแมทเองนะคะก็ได้เปิดใจผ่านรายการบันเทิงของสังกัดตัวเองเนี่ยค่ะ
วันนี้แหละคุณผู้ชมบอกว่าเธอไม่ต้องการฟ้องร้องเอาสตางค์เพื่อสะใจแต่ศักดิ์ศรีนะคะ
แต่เพื่อศักดิ์ศรีและก็ผลกระทบที่เธอเสียไปมันหนักมากจริงค่ะ
อยากทำให้เป็นเคสตัวอย่างด้วยนะคะว่าไม่มีใครควรถูกด่าทอแบบนี้
คนอาจจะมองว่าเธอใจร้ายไม่แคร์ผู้ชม
แต่เธอก็ขอถามกลับนะคะว่าในวันที่เธอต้องจมอยู่กับเสียงกร่นด่า
จากคนที่ตัดสินเธอจากข่าว

ดังนั้นค่ะเธอจึงเลือกกระบวนการยุติธรรมให้เป็นคนตัดสิน
เพราะที่ผ่านมาในการชี้แจงพูดความจริงไปแล้ว

และหากเรื่องคดีจบลงเธอบอกว่าเตรียมจะฟ้องแถลงข่าว
ถึงรายละเอียดที่ชัดเจนในเรื่องความรักด้วย
คุณผู้ชมก็ต้องยอมรับว่าสองปีที่ผ่านมา
เธอโดนหนักจริง ถึงขั้นไม่รับละครเลย หนักมากนะ
ใช่ค่ะก็คือมีกระแสพูดถึงเรื่องของว่าเธอเนี่ยเป็นมือที่สามบ้าง

อะไรต่างแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เธอเลือกว่า
วิธีนี้เป็นวิธีที่เธอจะสบายใจแล้วก็กรอบกู้ศักดิ์ศรีเธอขึ้นมานะคะ